เพราะว่าพื้นที่กรุงเทพถือว่ายังพบผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
อย่างต่อเนื่องในแต่ละวันด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดแหละฮะ
ดังนั้นนะคะคุณผู้ชมทางกรุงเทพเอง
ก็มีจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาล

ตอนนี้เปิดไปแล้วสิบสี่จุดนะคะ
ทีนี้เราไปดูหน่อยค่ะคุณผู้ชมที่บิ๊กซีบางบอน
เป็นหนึ่งในสิบสี่ที่ตอนนี้เปิดให้บริการแล้วนะคะ
บรรยากาศการฉีดวัคซีนที่บิ๊กซีบางบอน
ก็มีประชาชนกลุ่มเป้าหมายที่มีความเสี่ยง
ก็คือไม่ว่าจะเป็นบุคลากรส่วนหน้า

แล้วก็คนที่ทำอาชีพให้บริการประชาชน ซึ่งตรงนี้สำนักอนามัยกรุง

ผมจะสามารถฉีดวัคซีนได้ไหมครับ
คือผมเนี่ยไม่ได้ลงทะเบียนนะผ่านหมอพร้อมเนี่ย
เพราะว่าไปกดจองแล้วมันกดจองไม่ได้
ก็เลยอยากจะมาเลยมาถามความชัดเจน

พวกผมไปส่งอาหารไปหลายที่ไปเจอคนเยอะ

พร้อมที่จะฉีดวัคซีนไหมคะพี่?

แต่ถ้าจำเป็นก็ต้องฉีด
เพราะว่าพวกผมทำงานมันเสี่ยงเนอะ

คือถ้าสมมุติว่าจะฉีดต้องยังไง
นี่แหละค่ะก็เป็นเสียงสะท้อนนะคะ

ก็พูดถึงความต้องการของประชาชน

ตอนนี้ยังไม่สามารถฉีด
ให้กับคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านระบบจอง

ตอนนี้กรุงเทพมหานครเองก็กำลังจัดระเบียบ
จัดระบบที่จะแยกออกมาจากหมอพร้อมนะคะ
เพราะว่าโฆษกกรุงเทพมหานครเนี่ยบอกด้วยบอกว่าตอนนี้กรุงเทพมหานครเนี่ยหารือร่วมกันกับธนาคารกรุงไทยที่เขาทำแอปเป๋าตังให้กับรัฐเนี่ยนะคะให้ทางธนาคารเนี่ยมาทำระบบเฉพาะเลยได้ไหม ของคนกรุงเทพได้ลงทะเบียนกันไม่เกี่ยวกับหมอพร้อมเลย ครับ เพื่อจะ
แล้วเดี๋ยววันศุกร์นี้จะทดลองระบบในจุดฉีดวัคซีน
ที่กรุงเทพมหานครได้เปิดไปก่อนหน้านี้ด้วย

เพราะตอนนี้การฉีดกันต้องมีการลงทะเบียนก่อน
อย่างถ้ากรุงเทพมหานครเอาคนที่ทำระบบเป๋าตังค์

เดี๋ยวจะไปวันนี้ได้ไหมนัดกันไว้เลยได้ไหม
จุดฉีดตรงนี้มียาพอไหมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ก็ต้องดูการทดลองระบบของกรุงเทพด้วย

ทางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนางสาวรัชดาธนาดิเรก
ก็เปิดเผยว่าประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงสิบเก้า ปีเนี่ย
ตอนนี้เริ่มลงทะเบียนเพื่อรับบริการฉีดวัคซีนผ่านระบบหมอพร้อมได้แล้วนะฮะ
ที่บอกว่าเริ่มที่จะลงทะเบียนในระบบหมอพร้อมได้
คือให้ไปเริ่มวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีท่านเตรียมเลยไปลงทะเบียน
ว่าจะขอรับการฉีดวัคซีนนะครับ
ในระบบหมอพร้อมทั้งไลน์แล้วก็ทั้งแอปนะครับ

ผ่านโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์รักษา

โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล
ตามประกาศของจังหวัดด้วยนะครับ
เมื่อเช้านะคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่าในช่วงเดือนมิถุนายน
แม้การรับวัคซีนจะเป็นไปตามความสมัครใจ
แต่อยากเชิญชวนให้ทุกคนมาเข้ารับการฉีดวัคซีน
เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านและครอบครัวและคนรอบข้างนะครับ
หมายถึงการที่เราไม่ได้จองคิวไว้แล้วไปลุ้นเอาหน้างาน
แน่นอนว่าคนที่เขาจองคิวไว้ก่อนเขาก็ต้องมีสิทธิ์ก่อน

ก็เหมือนร้านอาหารแหละครับร้านอาหารที่ให้จองคิวล่วงหน้าเนี่ย
มันก็แตกต่างกันถ้าวันนั้นร้านอาหารเขาแน่น
เขาคนจองเขาเต็มแล้วไม่มีโต๊ะว่างนะครับ
คนที่เพิ่งมาต่อคิวหน้าร้านเนี่ย ถ้าไม่ได้รับการให้บริการ

เพราะตอนนี้ในระบบเขาเปิดให้คนที่เขาจองไว้ก่อนแล้ว
แล้วคนที่จองเขาไม่ได้มาวันนั้น
สมมุติว่าจุดนี้มันฉีดได้ หนึ่งพัน คนสมมุตินะคุณผู้ชม
คนมาเนี่ยแปดร้อยคนที่จองไว้นะอีกสองร้อยน่ะเขาไม่มาตามที่จอง
แต่ทีนี้ก็มีคำถามว่าทางสาธารณสุข
จะมีการบริหารจัดการหรือว่าแบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนไหม
ตอนนี้คุณอนุทินก็บอกว่าก็กำลังทำงานร่วมกันอยู่
ทั้งกับสบคแล้วก็ทางสาธารณสุขด้วยนะครับ
ต้องดูทั้งหลักการแล้วก็ดูตามสถานการณ์
รวมถึงดูปริมาณของวัคซีนที่เข้ามาด้วย
ในช่วงนี้แหละอย่างที่ทางรัฐเขารับปากกันไว้
ถ้าจะใช้ได้ถึงจะใช้หลังวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้ทางด้านศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ
หัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
แพทยศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
เรื่องนี้น่าสนใจนะที่หมอยงพูดเนี่ยนะ
ไม่ค่อยเห็นนะว่าใครจะบ่นเรื่องไข้หลังจากฉีดวัคซีน
แต่คนที่อายุน้อยหรือว่าวัยทำงาน
ไม่สบายตัวปวดเมื่อยตัวอันนี้มีโอกาสเป็น
และอาการเหล่านี้นะคุณจะอยู่ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือว่าวันหนึ่ง
ถามว่ามีไหมคนที่แบบว่ามีอาการแบบปวดตัวเป็นไข้ไปแบบ สามสี่ วัน

หลายคนก็สงสัยในข้อมูลของหมอยงนะว่าเราอยู่ในวัยทำงาน
ทำไมเรามีอาการมากกว่าผู้สูงอายุล่ะ
ใช่คือเขาบอกว่าจากการศึกษาเนี่ยนะคนที่อายุน้อย
และมีปฏิกิริยาต่อวัคซีนมากเนี่ยคือเขาบอกด้วยนะคุณ
ว่ามันจะมีภูมิต้านทานสูง
แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูจากทั่วโลกแล้วเนี่ยนะคะประชากร เจ็ดพัน ล้านคน
หมอยงก็พูดถึงเรื่องภูมิคุ้มกันหมู่ไง
หมอบอกว่าถ้าเกิดว่าจะให้วัคซีนเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ขึ้นมาได้
ต้องอย่างน้อย ห้าพัน ล้านคนหรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านโดสที่ฉีดไป
แล้วตอนนี้ทั่วโลกฉีดวัคซีนเฉลี่ยนะวันหนึ่งไม่ถึงยี่สิบห้าล้านโดส
ก็จะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่าหนึ่งปีถึงจะได้เป้าหมายทั่วโลก
ส่วนไทยเราเนี่ยนะคะฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยสองล้านสองแสนหกหมื่นโดส
เป้าหมายของไทยอยู่ที่ร้อยล้านโดส
หรือว่าตอนนี้ได้ประมาณ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมาย

กรณีที่หมอยงพูดถึงคนหนุ่มสาว

ถ้าท่านมีอาการบวมแดงอาการปวดอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องตกใจนะครับมันจะเป็นอาการชั่วคราว

เพราะปฏิกิริยาต่อวัคซีนของผู้ที่มีอายุน้อย
มันจะมีมากกว่าปฏิกิริยาต่อวัคซีนของผู้ที่มีอายุเยอะ

จะมีภูมิต้านทานที่สูง จึงไม่น่าแปลกใจ
ทีนี้หมอยงพูดอีกเรื่องหนึ่งดิฉันว่าน่าสนใจคุณผู้ชม
อยากบอกสาวห้าข้อที่เกี่ยวกับเรื่องนี้
คือหมอบอกว่าผู้หญิงที่มีรอบเดือนฉีดได้นะ
นอกจากนั้นก็พูดถึงเรื่องการตั้งคันว่าฉีดได้ไหม
คือถ้าเกิดว่าพ้นไตรมาสแรกแล้วสามารถฉีดได้
ก็คือแปลว่าถ้าอายุคันสี่เดือนขึ้นไปสามารถฉีดได้
อกจากนั้นมีคนถามด้วยว่าคนที่กำลังเตรียมตัวจะมีบุตร
ฉีดได้ไหมอันนี้หมอก็บอกว่าวัคซีนนี้
มันไม่ได้มีข้อห้ามรวมถึงอันนี้ดิฉันอยากรู้

หมอบอกว่าไม่ส่งผลถึงน้ำนมให้ลูกนะ
แปลว่าคนให้นมบุตรก็สามารถฉีดได้
แล้วคำถามสุดท้ายคือฉีดโควิด สิบเก้า จะทำให้มีบุตรยากหรือเปล่า

คือหมอยงจะค่อยทยอยมาตอบคำถามเรื่องราวต่าง
คนสนใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเรื่อยนะในหลากหลายประเด็นนะครับ